วันไหลสงกรานต์ที่กาญจนบุรีไม่สวยเลยคุณผู้ชมและเป็นที่โจษจันทร์
เพราะว่าวัยรุ่นตีกันตีกันแล้วยิงด้วยยิงเสียชีวิตหนึ่ง
ได้รับบาดเจ็บหนึ่งจับตัวผู้ก่อเหตุได้สองครับ
โดนยิงแล้ว ไม่ต้องเรียก นักเลงไม่ต้องเรียก ตายแล้วมั้ง กูว่าตายแล้วแหละ
นี่แหละครับชาวบ้านโจทย์จันทร์กันแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้กลุ่มวัยรุ่นยกพวกนะครับ

หลังสุสานทหารสัมพันธมิตรหรือว่าป่าช้าอังกฤษ

ตะบนบ้านเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี

มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพคือนายรัชชานนท์มะลิวัล
หรือว่าฟลุ๊กหนองย่าอายุสิบแปดปี

ถูกยิงเข้าขมับขวาลิ้นปี่ด้านขวา
แล้วก็ด้านหลังบริเวณไหล่ซ้าย

ก็คือนายนนทกรโลยะนาหรือว่าเดี่ยวบ้านยาง

เข้าขาหนีบข้างขวาครับกระสุนทะลุก้น นำส่งผ่าตัดที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาทันเวลาครับ
ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนี่หัวกระสุนตกเต็มเลยครับ
ตำรวจสพเมืองกาญจนบุรีตรวจสอบพบว่ารถยนต์สีขาวนะครับมีรูกระสุนสองรู
ถูกยิงเข้าที่ฝาท้ายมุมขวานะครับกับที่กันชนหลังด้านซ้าย
บนถนนพบกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรสองนัดแล้วก็กระสุนปืนขนาดจุดสามแปดสองนัด
ปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรสองปลอกแล้วก็ปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปด หนึ่งปลอกครับ
โอ้โหมีมีดเหน็บเนี่ยตกอยู่เหนือศีรษะของผู้เสียชีวิตด้วยนะ
แล้วก็ยังพบเศษขวดโซดาแตกเต็มถนนไปหมดแล้วเลือดกองเบลอเลยคุณผู้ชม
นี่นะไอ้ที่เหน็บมีด เลือดกองเบลเลอร์เลยครับ
หรือว่ากับซีเปรมเขาต่อยกันกับกลุ่มผู้เสียหายแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บ
โดยใช้ขวดคว่างปลาใส่กันนะครับแต่ไม่เห็นจังหวะที่ยิงผู้เสียชีวิตนะ
เพราะมันพ้นระยะกล้องไปคุณผู้ชมคาดว่า คาดว่าเอิร์ธนาการกับซีเปรมเนี่ย
ใช้ปืนคนละกระบอกยิงใส่ผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บครับ
กล้องวงจรปิดอีกมุมนะครับจับภาพผู้ได้รับบาดเจ็บเสื้อสีแดงนะ
ถูกยิงนะครับลงไปนั่งกับพื้นเลยคุณผู้ชม แล้วก็มีนักท่องเที่ยววิ่งหนีตายเข้ามาในร้านนี้นะครับ
แล้วก็กลุ่มเพื่อนของผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บ หนีกระสุนสิครับ
แล้วก็ขวดที่ปลาใส่กันแบบจ้าละวัน พันตำรวจเอกสุรยุทธ์เมฆมังกรนะครับ
ผู้กำกับการสพเมืองกาญจนบุรีระบุว่าจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้สองคนแล้วนะ
คือนายสิทธิพลร่มเย็นใจหรือว่าซีเปรมคนนี้แหละนะซีเปรมอายุสิบแปดปี
แล้วก็ได้ปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัติขนาดเก้ามิลลิเมตรด้วย
แล้วก็นายธีรพัฒน์รัศมีจันทร์หรือว่าเอิร์ธนาการอายุยี่สิบเอ็ดปี
แล้วก็เป็น คนที่ใช้ปืนพกสั้นลูกโม่ขนาดจุดสามแปด
เขาสารภาพว่าก็เคยมีปัญหาทะเลาะกันมาก่อนนะครับ
ดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุสมควร
มีรายงานว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติม
เพื่อจะแจ้งข้อหาเพิ่มเป็นร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าจะรายงานต่อไปครับ